มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะจากกรณีที่พบศพนางหวนนะคะ
ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
กลางไร่มันสัมปะหลังในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
แล้วก็มีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วย
ใกล้ใกล้กับศพเจอรองเท้าแตะเจอกางเกงยีน

สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าอ๋อจำได้ของในเด๋อแน่
เด๋อเป็นเพื่อนคนงานรับจ้างที่หายตัวไป อืม
แล้วก็มาอยู่อาศัยอยู่ที่บ้านเขานี่แหละที่บ้านเขาก็ดูแลอะไรเป็นอย่างดี
สุดท้ายเนี่ยหายตัวไปแล้วก็เนี่ยมีทิ้งร่องรอยเอาไว้
ล่าสุดศาลจังหวัดลบบุรีได้ออกหมายจับแล้วนะคะในเด๋อคนนี้
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับด้วยค่ะสองหมื่นบาท กรณีพบศพนางหวนอยู่คงสภาพเปลือยท่อนล่างนะคะ
ถูกทิ้งอยู่กลางถนนในไร่มันสัมปะหลังอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกภูการวิกโชติกะเสถียร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโคกสำโรงขออำนาจศาลจังหวัดลพบุรีออกหมายจับแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะคนนี้ในเดอนายมนตรีประพัสโรอายุสามสิบสองปี
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตาย
และข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ นำกำลังตำรวจชาวบ้านจิตอาสากว่าสองร้อยคนก็ช่วยกัน
ค่ะ ปูพรมค้นหาตัวนายมนตรีหรือว่าในเด๋อคนนี้ คาดว่าตอนนี้น่าจะยังคงหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านเขาดินและชุมชนบ้านห้วยลวก
การปูพรมค้นหาในครั้งนี้เขาเดินเท้ากันเลยนะคะไล่เข้าไปในพื้นที่ภูเขาเขาดินเป็นหลัก
แล้วก็จากข้อมูลการสืบสวนเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดลบบุรีลงพื้นที่มาที่หมู่หนึ่ง
ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเพราะชาวบ้านแจ้งว่าไปเจอหลักฐานสำคัญ
เป็นจุดที่คาดว่านายมนตรีไปพักอยู่ตอนเวลากลางคืนค่ะคือตรงเนี้ยเป็นป่าไผ่นะคะ
จุดที่เจอมันมีลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมมีการนำใบสะเดา ใบมะพร้าว
มาปูปูปูวางเอาไว้อะค่ะเหมือนทำเป็นที่นอนอะครับ
มีซองกาแฟมีขวดน้ำมีแท่นหินซ้อนกันเหมือนทำเป็นเต่า
เนี่ยอยู่กันแบบเนี้ยไม่ไกลกันมากคาดว่าจุดตรงเนี้ย
มนตรีน่าจะหลบหนีมาเป็นจุดพักในช่วงเวลากลางคืน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ เจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ชื่อว่านางนงเยาธรรมทาเขาบอกว่าสันนิษฐานว่าตัวนายมนตรีหรือในเด๋อเนี่ยน่าจะมาหลบพักผ่อนอยู่ตรงนี้
เพราะจริงจริงแล้วตรงเนี้ยไม่เคยมีใครเข้ามานะคะแล้วก็อยู่ดีดี
ไม่มีใครมีพฤติกรรมเอาใบสะเดาใบมะพร้าวมาปูแบบเนี้ยมันไม่มีอะ เนี่ย อืม
แล้วก็ตามต้นไม้มันมีร่องรอยเหมือนกับคนไปฉีกอะค่ะซึ่งถ้าไปเทียบกับคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย
ถ้าเขาจะโค้นต้นไม้จะอะไรเขาก็เอามีดฟันไม่ได้ไปฉีกไปดึงใบไม้ในลักษณะแบบนี้
ดังนั้นการไล่ล่าจับกลุ่มตัวนายมนตรีในครั้งนี้ตำรวจกับชาวบ้านเขาร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ
เขาร่วมมือกันทั้งหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมนำใบประกาศที่มีรางวัลนำจับสองหมื่นบาทเนี่ยนะ
แจกจ่ายให้ชาวบ้านได้เห็นเลยว่าเออหน้าตาในมนตรีในเดอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
หน้าตาแบบนี้นะแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยคาดว่าไม่นาน
น่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วเร็วนี้นะคะ แสดงว่ายังอยู่แถวเนี้ย
น่าจะยังอยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้ เมื่อวานก็มีข่าวว่าไปถึงบ้านเกิดที่อุดรธานีใช่ไหม